เกริ่นไว้แบบนี้บอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าเป็นเมนูอาหารแห่งอนาคตจริง
นั่นก็คือจิ้งหรีดค่ะ
จิ้งหรีดที่ว่านี้นะคะอาจจะเป็นแมลงที่หลายคนมองข้ามไป

ไว้หลังบ้านแต่สุดท้ายนะจริงจังจนสามารถสร้างรายได้หลายหมื่นเลยทีเดียว

เลี้ยงจิ้งหรีดอย่างจริงจัง
โอ้โหกลายเป็นรายได้หลักไปแล้วค่ะ
ตามไปเลยค่ะที่ตำบลรังกาใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ไปเจอกับคุณตาบุญช่วยค้าขายอายุหกสิบสามปี
เนี่ยใช้พื้นที่หลังบ้านนี่แหละทำเป็นโรงเรือนเลี้ยงจิ้งหรีดและจิ้งโกร่ง
สร้างรายได้ให้กับครอบครัว

ไข่ไก่อะเออรังไข่อะ รังไข่วาง เรียงเรียงเป็นชั้นเป็นเหมือนคอนโด เหมือนรังไข่ แบบนี้เลย
มันจะต้องเป็นรูไงให้จิ้งหลีดมันเข้าไปอยู่อาศัย ผมชอบไปอยู่ในรูจิ้งหรีดอะไรครับเนี่ยน้องใบตอง ทำไมคุณรู้อะ
คุณก็คงเคยเห็นมาแหละใช่ไหมล่ะแล้วเนี่ยก็กลายเป็นที่อยู่ของจิ้งหรีดจิ้งโกร่งและแมงซีดิ้งนะคะ

หลังคาเนี่ยนะจะมีจานใส่น้ำเปล่า

อาหารเอาไว้ด้วย แล้วนอกจากนี้ต้องมีอาหารเสริมนะคะต้องบำรุงไปด้วยค่ะอย่างเช่นพวกพืชผักต่างๆเนี่ยก็เป็นอาหารเสริมของจิ้งหรีดจิ้ง โกร่งและแมงสดิ้ง สุดท้ายปิดท้ายด้วยตะข่ายเขียเขียวครอบให้มิดชิด นี่นะคะมันก็จะอยู่อาศัยในคอนโดของมันอย่างมีความสุขสนุกสนานและแฮปปี้ อ๋ อครับ เอ อ นี่นี่
นี่ส่งเสียงร้องอย่างนี้แสดงว่าแฮปปี้นะ
จิ้งหรีดจิ๊ดเสียงสดใสเลยทีเดียวใช้ระยะเวลาเลี้ยงประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันก็จะถึงระยะเวลาที่โตเต็มวัยค่ะ
ช่วงนี้แหละจับขายได้แล้ว ราคาจะแตกต่างกันนะคะ อย่างจิ้งหรีดราคาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นี่
จิ้งโกรงจิ้งโกรงจะคล้ายกันหน่อย
จิ้งโกร่งเนี่ยราคาจะแพงกว่านะเพราะว่ามันมีรสชาติอร่อยหอมมันกว่า
ก็เลยขายแพงกว่าหน่อยอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ๑๕๐บาท
ทั้งนี้ล่ะค่ะทำให้คุณตาบุญช่วยเนี่ยนะมีรายได้จากการเลี้ยงจิ้งหรีดจิ้งโกรงและแมงสดิ้ง
อยู่ที่ประมาณเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาทถึง สามพัน บาทกันเลยทีเดียว
ตอนนี้บอกเลยว่ามีรายได้หลักหมื่นง่ายจากการที่เอาพื้นที่หลังบ้านโล่ง
ถ้าไม่ได้ทำอะไรก็ปล่อยให้มันเสียประโยชน์เปล่าใช่ไหม
อย่างที่บอกอะเลี้ยงเล่นกลายเป็นว่าตอนนี้ทำจริงจังแล้ว
ได้จริงนะจ๊ะแล้วก็ลงทุนไม่ได้มากมายอะไรคือถ้าแค่มีพื้นที่เอาพ่อเอาท่อปูนซีเมนต์มา
เอาแล้วแต่นะบางคนอาจจะสะดวกเป็นท่อสำเร็จก็ได้ที่เป็นวงกลม
หรือใครจะก่อปูนขึ้นมาต่างหากก็ได้แล้วก็เอารังไข่ที่มันทิ้งทิ้งไม่ได้ใช้ประโยชน์
เอามาวางกองรวมกันมีอาหารให้มันทานให้มันกินผักหน่อยบำรุงสุขภาพมันไป
แล้วก็ทำให้มันมิดชิดสะอาดเท่านั้นแหละก็เก็บขายได้แล้ว
ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งเท่านั้นเอง

เดี๋ยวนี้เขาเอาแมลงเอาไปอบเอาไปทอดแพ็คใส่กระป๋องส่งขายต่างประเทศเป็นจริงเป็นจังก็มีเยอะแยะ
ทำเป็นเล่นโอ้โหสร้างรายได้ดีจริงเลยครับ